คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

สุราชธานีมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมัน
เสียหลักหลุดโค้งเขาท่าเพชร
แล้วก็พลิกตะแคงอยู่เกาะกลางถนน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ครับ ตำรวจสภ.ขุนทะเลและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารในพื้นที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีจุดเกิดเหตุอยู่หน้าวัดนิคมธรรมารามช่วงทางโค้งเขาท่าเพชรพบรถพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกน้ำมัน
เต็มคันพลิกตะแคงอยู่เกาะกลางถนน จากการตรวจสอบภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสองคน กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตัวเมืองสุราธานี
มุ่งหน้าอำเภอบ้านนาศาลด้วยความเร็ว
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถจึงเสียหลักหลุดโค้งพลิกตะแคง
โชคดีที่ไม่ชนกับรถที่วิ่งสวนมา
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกหกล้อเสียหลักตกเขา

ในพื้นที่บ้านหนองผักขมตำบลแม่ยาว

จุดเกิดเหตุพบร่องรอยการครูดของรถ
ก่อนตกลงไปในเขาความลึกประมาณ สิบห้า เมตร
โดยมีอุปกรณ์ก่อสร้างตกกระจัดกระจาย
ตรวจสอบภายในรถพบผู้เสียชีวิตติดอยู่ภายในสองศพ
เป็นคนขับและผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางกว่า สาม ชั่วโมง

เจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
กำลังขับรถนำอุปกรณ์ก่อสร้างไปส่งที่บ้านห้วยขม
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางขึ้นเขาสูงชัน
คาดว่ารถบรรทุกขึ้นเขาไม่ไหว
รถจึงไหลตกเขาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต

ช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสองขวบที่ได้รับบาดเจ็บ

หลังรถกระบะคันนี้เสียหลักชนต้นไม้
ริมถนนสายเซกาน้องตีนเผือก

ในพื้นที่บ้านโนนสูงตำบลเซกา

ซึ่งหนูน้อยคนนี้ถูกประตูและหลังคา

โชคดีที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอำเภอเซกาขับรถผ่านมา
จึงได้ใช้ครีมตัดประตูช่วยเหลือออกมาได้
พบว่าขาซ้ายหักปากแตก

ก็ได้รับบาดเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกสาเหตุคาดว่าน่าจะมีอาการหลับใน

ทำให้รถเสียหลักชนกับต้นไม้ข้างทาง

บางคนได้รับบาดเจ็บแขนขาหักศีรษะแตก
ซึ่งทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลน้องคายสอง
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

กำลังไปส่งเอกสารที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดธาตุ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการหลับใน
รถจึงเสียหลักชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ปิดท้ายที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถชนกันสี่คันรวด

ถนนบางนาตราดตำบลบางวัวอำเภอบางประกง
จุดเกิดเหตุอยู่ในช่องทางด่วนช่วงหลักกิโลเมตรที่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
กำลังไปส่งสินค้าที่จังหวัดชนบุรีแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
โทรศัพท์มือถือที่วางไว้บนเบาะตกลงไปที่พักเท้า
จึงก้มลงไปเก็บแต่พอเงยหน้าขึ้นมา
ก็ชนท้ายรถตู้เต็มแรงก่อนจะชนต่อกันสี่คันรวด
ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสำรวจพบว่าถนนบางนาตราดในพื้นที่อำเภอบางปะกง
มีจุดกลับรถเสี่ยงอันตราย ห้า จุด คือช่วงหลักกิโลเมตรที่
หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปด หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด
หลักกิโลเมตรที่ สามสิบแปด และหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้า

มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไม่มีสะพานกลับรถ
และไม่มีเลนทางเบี่ยงที่จะสามารถกลับรถได้
รถทุกคันต้องจอดรอเพื่อหาจังหวะกลับรถตรงจุดดังกล่าว
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง
มาไวใช่ไหม
มันไม่มีไม่มีชะลอ เส้นชะลอความเร็วอะ ก่อนจะยูเทิร์นอะ
ไม่มีทางเบี่ยง อ่าไม่มีทางเบี่ยงด้วย มา

แม้ว่าคนในพื้นที่จะชินกับการกลับรถตรงจุดดังกล่าว
แต่หากเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วไป
ก็เสี่ยงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งปรับปรุงแก้ไข

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอีก